พี่มิวพี่คิงครับบรรยากาศความสนุกที่จังหวัดขอนแก่น
รับรองว่าไม่แพ้จังหวัดเชียงใหม่อย่างแน่นอนครับ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอัดอั้นในงานสงการมานานถึงสามปี
ในปีนี้กลับมาจัดอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ
และแน่นอนว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ทยอยเดินทางมาร่วมงานกันตั้งแต่ช่วงบ่าย
จนถึงณขณะนี้ก็ยังหลั่งไหลเข้ามากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยคุณผู้ชมที่ประชาชนที่เดินทางเข้ามานะฮะ
ที่ได้จัดขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็จะมี
การจัด Human Wave อีกครั้งหนึ่งก็คือวัน สิบสี่ วันที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ สิบห้า เวลา หนึ่งทุ่มตรงครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมย้อนกลับไปชมบรรยากาศตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม
จะสังเกตเห็นได้ว่าประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงการ
แทบจะเต็มพื้นที่ของถนนนะครับ
ที่ปิดให้เล่นเป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ทุกคนนะครับต่างพกอุปกรณ์ส่วนตัว
ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำหรือแม้กระทั่งขันน้ำนะครับมาร่วมเล่นน้ำ
ซึ่งตลอดถนนก็จะมีจุดเติมน้ำให้เติมฟรีเป็นระยะระยะนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาร่วมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน
อีกทั้งตลอดเส้นทางยังมีกิจกรรมหลากหลาย
ให้คนที่มาเล่นน้ำได้ร่วมสนุกไปกับกิจกรรมตามเวทีการแสดงต่างๆมากมาย
ซึ่งงานสงกรานอีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวปีนี้
ถือว่าเป็นการจัดงานสงกรานที่สำคัญของภาคอีสาน
แม้ว่าจะไม่ได้จัดติดต่อกันมานานสามปี
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แต่ปีนี้ก็ได้กลับมาอย่างปกติแล้วนะครับ
เราได้พูดคุยกับนายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์นะครับ
นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น
บอกว่าเสน่ห์ของคนขอนแก่นก็คือ
ได้ช่วยกันจัดกิจกรรมอย่างสวยงาม
แล้วก็ยังมีไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือ

โดยจะเริ่มเล่นกันนะครับก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
ของวันที่ สิบสามถึงสิบห้า นี้นะครับ
ก็เชิญชวนให้พี่น้องมาร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์

สนุกสนานนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ขณะนี้ได้มีการเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้วนะครับ
มั่นใจว่าจะมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวมาร่วมงาน
ไม่น้อยกว่าวันละหนึ่งแสนคนนะครับ
โดยพื้นที่จัดกิจกรรมมีการตรวจห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็มีแผนรักษาความปลอดภัยทั้งการเข้าออกตลอดเส้นทางฉุกเฉิน
ไว้พร้อมหมดแล้วทั้งหมดครับ
หลังจากหายไปสามปีเนี่ยเพิ่งจะกลับมาตอนนี้ยังคาดไม่ถูก แต่เท่าที่ดูเนี่ยประชาชนกำลังหลั่งไหลเข้ามา คาดว่าจำนวนคนไม่น้อยกว่าที่เคยจัดมาแน่นอน ดูเหมือนคนเขาก็รอคอย ก็อยากจะหาความสุขกันบ้างถูกไหมฮะที่ผ่านมามันเครียดมาก แล้วถึงเวลานี้ทุกคนก็ได้ได้ปลดปล่อย แล้วก็รู้สึกว่าความสุขความสนุกมันมีจริง แล้วมันก็กลับมาสักที ก็ เราได้พูด คุยกับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานที่ถนนข้าวเหนียวนะครับ
ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอัดอั้นมานานนะครับ
หลังจากที่หยุดจากการจัดงานสงครานไปถึงสามปีด้วยกัน
และปีนี้บรรยากาศแห่งความสุขสนุกสนานกลับมาอีกครั้ง
ก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวขอนแก่นหรือว่าชาวต่างจังหวัด
เข้ามาร่วมงานที่ขอนแก่นเพื่อที่จะได้สัมผัสบรรยากาศแห่งความสนุกแบบนี้ครับ
ว่ายังไงคืนนี้จะทำลายสถิติเดิมได้ไหม น่าจะได้นะคะเพราะว่าทุกคนก็ตั้งตารอคอย
คุณผู้ชมโดยการจัดงานในปีนี้นะครับ
ได้นำจุดเด่นของคนเมืองมาผสมผสานกับวัฒนธรรมประจำถิ่น
อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวโดยคนขอนแก่นพร้อมใจที่จะเปิดบ้าน
ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งในเขตจังหวัด
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ที่ขณะนี้เดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
โดยนักท่องเที่ยวที่มาจะได้สัมผัสกับความสนุก
ด้วยเวทีลำวงย้อนยุคนะครับ
เป็นการปฐมเริกเอาเลิกเอาชัย
แสดงให้เห็นถึงความสนุกสนานของคนอีสาน

ซึ่งขณะนี้กิจกรรมที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีชุมชนท้องถิ่น
ก็ได้กระจายจัดกิจกรรมรอบๆถนนข้าวเหนียวตลอดเส้นทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
คุณผู้ชมเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา
มีขบวนแห่พระพุทธพระลักษณ์นะครับ

ที่บอกว่าสวยงามเป็นอย่างมาก

โดยเริ่มต้นนะครับจากจุดแห่ง วัดธาตุพระอารามหลวง
มาสู่ถนนข้าวเหนียวแล้วก็มาสิ้นสุดที่สารเจ้าพ่อหลักเมือง
จากนั้นก็ได้ทำการเล่นน้ำ
บรรยากาศสดก็เป็นภาพที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับ
พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับข้าง
แต่ละคนก็มีขันรวมไปถึงปืนฉีดน้ำ
แล้วก็บรรยากาศโดยรอบตอนนี้เรียกได้ว่าชวนม่วนมากครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นน้ำกับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่ถนนข้าวเหนียวกันก่อน
ใครที่อยากจะมาร่วมสนุกแบบนี้มาได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ครับ
ผมอภิวัตสุยนางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณครับ คุณบอมคุณบอมอภิวัฒน์นะครับแหมม่วนคักม่วนหลายนะครับ
แต่ว่าจะไปเล่นน้ำยังไม่เห็นมียังไม่มีปืนฉีดน้ำเลยนะ
ไปรอโดนสาดอย่างเดียว เล่นคลื่นมนุษย์เล่นคลื่นมนุษย์ ไฮไลท์ของ เขานะคะ เออ สนุก